คุณผู้ชมฮะมาดูคลิประทึกคลิปนี้กันนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเอาท่อนเหล็กไปฟาดผู้ชายอีกคนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ถือท่อนเหล็กง้างเอาไว้

เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปของความผิดใจกัน
แต่ให้ไปดูคลิประทึกคลิปนี้ก่อนนะครับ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
ผู้บาดเจ็บคือนายเฉลิมชัยคล้ายประดิษฐ์อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเขาเปิดเสื้อให้ทีมข่าวของเราดูรอยแผล
เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้แผลตรงนี้ไอ้ไหล่ตรงนี้มันปวดนะครับ
ส่วนชายเสื้อเขียวที่ทำร้ายเขาก็คือนายตีซึ่งเป็นอดีตเพื่อนบ้าน
และเป็นอดีตเพื่อนบ้านที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันเมื่อสองปีก่อน
แต่ว่านายตีย้ายออกไปจากการเป็นเพื่อนบ้านเขาแล้วนะครับ

วันเกิดเหตุคือวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ตัวของนายเฉลิมชัยกับลูกชายไปซื้อทุเรียนที่ตลาดฉัดไพริน

ก็เลยไปนั่งคุยกับเจ้าของร้านหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่รอทุเรียนปรากฏว่าเขาเหมือนโดนอะไรฟาดอยู่ข้างหลัง

เขาคิดว่าเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายทุเรียน
มาตบหลังเล่น มาฟาดหลังเล่น
ก็คิดในใจอยู่เอ๊ะทำไมเล่นแรงจัง
แต่ทีนี้มันเริ่มเจ็บและหันไปอีกที
พบว่าเป็นนายตีกำลังเงื้อมเหล็กแล้วจะฟาดเขาอีกทีหนึ่ง
เขาบอกว่าโชคดีนะตอนฟาดตอนนั้นเขาไม่ได้หันหน้าไป
ถ้าหันหน้าไปพอดีนะโอ้โหฟาดเข้า แสกกลาง
ใช่ค่ะ กลางหน้าเลยนะฮะอาจจะเป็นอันตรายกว่านี้นะครับ โดยนายเฉลิมชัยบอกว่า
สงสัยว่านายตีที่มาฟาดเขาเนี่ยเพราะนายตีอยากจะล้างแค้นเขานะฮะ เขาไม่ได้พูดอะไรพูดกับฟาดก่อนเลยนะ แล้วพอพูดพอทำไปแล้ว ล้างล้างแค้นคดี เก่าพอพูดบอกว่า ล้างแค้นคดีเก่า แต่ผมถามหน่อยถ้า เกิด ตีตรงนี้จริงตีผมโดนตรงนี้จริงครั้งเดียวจริง แต่ถามว่าถ้าเกิดเขาตีผมขึ้นมานี่หรืออย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมพิการขึ้นมา ผมจะทำอย่าง แล้วถ้าโดนนี่ทำ ไง ถ้า ดอกไม้อ่าใช่
ทีมข่าวของเราไปจ่อไมค์ถามนายเฉลิมชัยแล้วก็ต้องถามแหละฮะเรื่องบาดหมางกัน
แล้วก็อย่างที่ในตีบอกว่าจะเป็นการล้างแค้นในคดีเก่าเนี่ย
มันหมายถึงอะไรนะครับนายเฉลิมชัยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปีหกสองตอนนั้นบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
ระหว่างบ้านเขากับบ้านของนายตี
แล้วสุนัขของนายตี ตาย
นายตีก็เอาซากสุนัขมาทิ้งในถังขยะหน้าบ้านของเขา
เขาก็เลยลากซากสุนัขกลับไปไว้หน้าบ้านของนายตีซะ
มันมีปัญหามีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคุณ
ผิดใจกันมาตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วนะฮะ
จากนั้นไม่นานนายตีก็ประกาศขายบ้านแล้วก็ย้ายออกไปนะครับ
ขณะที่มีเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูล
บอกว่าสมัยที่นายตียังอยู่แถวนี้
เพื่อนบ้านก็ปวดหัวมากพอสมควร
เพราะนายตีจะไม่ชอบให้ใครไปวุ่นวายหน้าบ้าน
และอีกอย่างคือนายตีจะเลี้ยงสุนัขเอาไว้
และมักจะปล่อยสุนัขออกมาขับถ่ายหน้าบ้านคนอื่น

ใครไปบ่นก็จะถูกนายตีด่ากลับ
อ้างว่ามันเป็นสุนัขจรจัดไม่ใช่สุนัขของผม

แต่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องฟังความสองข้าง
ฟังสองด้าน นายตีเนี่ยระบายความรู้สึกกับทีมข่าว
ด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า แล้วก็เราแบบสัมผัสได้นะ
ถึงใจของเขาว่าเขาคับแค้นใจเพื่อนบ้านเหมือนกัน
เขาบอกเรื่องที่คับแค้นคือเรื่องสุนัข

และเขากับภรรยาให้ข้าวให้น้ำสุนัขกิน
ตอนกลางคืนนะเขาก็ให้สุนัขที่หลงมาเข้ามานอนในบ้าน
กว่าจะเปิดประตูให้สุนัขออกไปมันก็ตอนสิบโมงเช้าแล้ว
แต่ไอ้ขี้หมาที่อยู่หน้าบ้านคนอื่นเนี่ย
มันมีตั้งแต่ตอนตีห้ากับหกโมงเช้าแล้วโน่น

มันไม่ใช่หมาผมที่ไปขี้อยู่หน้าบ้านคนอื่นเขา
แต่ทีนี้ครับมันกลายเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกัน
และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาแค้นฝังใจ
และทำให้ต้องไปลงมือระบายแค้นกับนายเฉลิมชัย
ก็เป็นเรื่องที่กลุ่มของนายเฉลิมชัย
เคยตั้งวงกินเหล้าแล้วก็มีการทำร้ายภรรยาของเขาด้วย
เขาบอกยอมไม่ได้ที่มาทำภรรยาผมเป็นคุณเนี่ย
คุณจะยอมได้ไหมเขาย้อนถามผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับ
เราแล้ว
ครั้งหนึ่งเขาคืนนั้นเขาดื่มสุรากัน
แล้วเขาก็ออกมาหาเรื่องผม

แล้วเขาก็จะเฟี่ยงขวดเบียร์
ใส่ภรรยาผมหน้าบ้านเพราะภรรยาผมออกไปยินเสียงเขา

นี่เขาทำไม่ได้อยู่ดีผมจะไปตีเขา
จะตีเขาทำไม ไม่ ถ้าเขาไม่
ทำอะไรกับผมก่อนถ้าเขาแค่ด่าผมผม

เคยทะเลาะเบาะแว้งกับกลุ่มของนายเฉลิมชัย
แล้วก็บอกว่ากลุ่มนายเฉลิมชัยเข้ามาทำร้ายภรรยาของเขา
แล้วก็เรื่องมันจบไปด้วยการที่เขาก็ต้องเก็บต้องทนคุณ
เพราะว่ามีชาวบ้านมาช่วยให้เขาแยกย้ายกัน
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ

เฉลิมชัยมาทำร้ายร่างกายภรรยาของเขานะครับ
แต่ว่าคดีล่าสุดที่นายตีไปใช้ท่อนเหล็กฟาดนายเฉลิมชัย
ตำรวจสพลาดหลุมแก้วได้แจ้งข้อหานายตีฐานทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ฝั่งของคนเจ็บคือนายเฉลิมชัยยังไม่พอใจนะ
ต้องการจะแจ้งข้อหาเพิ่มฐานพยายามฆ่าเลยแหละครับ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็มองว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีพยานหลักฐาน
หรือบาดแผลที่รุนแรงชัดเจน
อีกทั้งในทางกฎหมายการตีผู้อื่นเพียงครั้งเดียว
ถือว่าไม่เข้าข่ายพยายามฆ่า

ถ้าฝั่งของนายเฉลิมชัยผู้เสียหายผู้บาดเจ็บเนี่ย
จะมีการฟ้องร้องต่อต้องหาพยานหลักฐานอะไรต่างนานานะครับ
แต่ว่าจริงอยากให้เรื่องมันจบด้วยดีนะ

เพราะแค้นกันมานานกลัวมันจะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้นะฮะ